คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่ โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ นี่คือรายการมวยไทย
สตอรี่ทางไทยรัฐพอดแคสต์อยู่กับผมครับเอกชุมพร
สุรพัฒน์จารุมณีครับ และผมครับชัยศิษย์อาจารย์บี้อมร
ชัยเพิ่มพูนครับ อือหือทำไมเสียงอ่อยจังเลยไม่เห็น
เหมือนตอนจีบสาวเลยพี่ เอ้านี่คือรายการของคนมวยเพื่อแฟนมวย
นะครับเป็นรายการที่จะเล่าเล่าเรื่องราวนะครับของนักมวย
เงินแสนแล้วก็ยอดมวยเงินล้านความเป็นซุปเปอร์สตาร์ความสุดยอด
จะนำมาเล่าสู่กันฟัง อี พี แรกพี่ชัยจะเป็นใครที่ไหนไปไม่
ได้ครับเพราะว่าคนนี้ครบเครื่องเหลือเกินทั้งฝีไม้ลายมือ
ความเป็นอัจฉริยะแล้วก็รูปร่างหน้าตาหล่อเหลา
ทั้งเก่งทั้งหล่อว่ากันอย่างนั้นเถอะ ครับ ก็คือแสงมณีครับ
แสงมณีเสถียรมวยไทยยิม หรือว่าเจ้าบอลนะครับ
คนในวงการเรียกแบบนั้นครับแสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยยิม
นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดนะครับวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟัง
ทั้งเรื่องที่หลายคนเนี่ยทราบอยู่แล้ว
จะทราบอย่างลึกซึ้งมากขึ้นและอีกหลายมุมมองครับ
ที่คนเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนว่าแสงมณีมีอะไรที่มากกว่านั้นครับ
แสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมเองนะครับเจ้าตัวเนี่ย
เหมือนที่ในข้อมูลแล้วก็ผู้บรรยายหลายๆท่านพูดพี่ชัยว่า
เกิดที่มันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ครับ
แต่ก็ไปอยู่ที่นะครับที่โรงพยาบาลเกิดที่โรงพยาบาลหนองพอกครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตามจริงแล้วเนี่ยบ้านพ่อ
เจ้าตัวเนี่ยเกิดที่หนองพอกนะครับโรงพยาบาล หนองพอกหนองพอก
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็อยู่ได้เจ็ดวันนะ ครับ
จากเจ็ดวันก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของคุณแม่ที่มันจาคีรีขอนแก่นนะครับ
เจ้าตัวเองเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
พี่ชัยครับ ครับคุณพ่อเขาเนี่ยครับเป็นนักมวยเก่า อ่าฮะ
ครับ ก็คุณคุณหนูกันครับนักมวยเก่าก็ชื่อเพลงศึกสุรศรีปิยะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเริ่มชกมวย ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นนักมวยนะครับ ครับคือลูกไม้ไอ้
ครับพ่อเขาเป็นนักมวยเก่าครับอยู่กับคุณปิยะตระกูลลาด พี่ปิยะตระกูลลาด
ที่เป็น ครูบ้านนอกอะที่เล่น พระเอกหนังเรื่องครูบ้านนอก
แล้วก็เป็นผู้บรรยายกีฬามวยเป็นพิธีกรมวยด้วยครับ
หรือว่าคนในวงการเรียกว่าผู้การไซเตส ใช่

แล้วก็ด้วยความที่ครอบครัวก็ไม่ได้เกิดมา
บนกองเงินบนกองทองทำให้เจ้าตัวเนี่ย ชกมวย เพื่อจะหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
แล้วก็ มันเป็นสายเลือดความชื่นชอบในเรื่องของกีฬามวยไทยต่อจากคุณพ่อด้วย
ครับ ครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการบังคับคือฟ้าลิขิตมาแบบนี้นะครับ
ไฟล์แรกที่เจ้าตัวขึ้นชกเนี่ย ก็ทำให้รู้เลยว่านี่แหละ
เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ จากนักมวยภูธรพี่ชัยตอนนั้นค่าตัว สองร้อย บาทนะ
เริ่มชกครั้งแรกครับ ได้ค่าตัวสองร้อยบาท ก็ได้เงินปุ๊บก็ถือว่าเด็กอะฮะ อืมครับ
ได้เงิน สองร้อยก็ดีใจแล้ว ครับ อือฮึครับ แต่ว่าในแถบภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ทั่วประเทศไม่มีใครไม่รู้จักแสงมณีในตอนนั้นนะครับ
แสงมณีตอนนั้นใช้สีเสื้อของ ครับ ครับ คุณพ่อครับ ใช้แสงมณีสิทธิ์กันชัยครับ
ของชื่อพ่อครับ ถือว่าเป็นยอด ไอ แอส ภูธรเนาะพี่เนาะ ครับ
เดินสายภูทรครับแถบอีสาน อ่าร้อยปอนด์ก็ถือว่าอยู่ลำดับต้น
ตอนนั้นรู้สึกยังไม่ถึงร้อยปอนด์นะครับตอนนั้นครับประมาณสักเจ็ดสิบกว่าปอนด์
แปดสิบกว่าปอนด์ ครับมีชื่อเสียงแล้วครับ แต่ก็มีชื่อแล้ว
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ยอดไอแอดคืออะไร ก็คือมวยเด็กอะ
มวยเล็กรุ่นเล็กๆไอแอด รุ่นเล็กตัวเล็กๆครับ
ก็ถือว่าเป็นไอ้ยอดไอแอดก็คือเด็กที่เป็นดาวรุ่งที่ชนะมวยเด็กมาด้วยกันเนี่ย
กลายเป็นยอดขึ้นมา ยอดไอแอด ถือว่าเป็นยอดมวย รุ่นเล็ก ครับ รุ่นเล็กรุ่นเล็กครับ
ตั้งแต่สมัยอยู่ภูทรไม่ถึงหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ นั่นคือเรื่องราวของเขาฉายแววตั้งแต่เด็กนะครับ
หลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากคุณพ่อ แล้วพอเป็นสุดยอดภูธรอีกแน่นอนครับ
จากเวทีภูทรมุ่งสู่เข้านครบาน ครับก็มาอยู่มาชกอยู่ศึกอัศวินดำครับ
กับไอ้พลตำรวจตรีด็อกเตอร์เสวกปิ่นสินชัยครับ เป็นศึกมวยรอบกับทารกเงินล้านครับ
วันนั้นก็มาชกกับไอ้มวยรอบทารกเงินล้านก็มีแต่นักชกรุ่นไอแอดด้วยกันครับแปด
ถือว่าเป็นมวยรอบทารกเงินล้านที่มีเงินรางวัลเยอะที่สุดนะครับ ครับ อืมก็สมชื่อเนาะนะครับทารกเงินล้านก็เงินรางวัลเนี่ยหนึ่งล้านกว่าๆนะครับ
ถือว่าเป็นการเฟ้นหาสุดยอดนักมวยที่เป็นระดับหัวกะทิ จากทั่วประเทศ แปด คน

ทารกเงินล้านก็มันมีข้อครหาที่คนเขาโจมตี เพราะมันถ่ายทอดสดทางทีวีด้วยใช่ไหมครับเขาหาว่าเอาเด็กมาทรมานอะไรเพราะเพราะเพราะตอนนั้นรู้สึกจะน้ำหนักแค่เจ็ดสิบกว่าปอนด์ เพราะว่า อือฮึ
เจ็ดสิบกว่าปอนด์ ครับเขาบอกว่าเด็กมาทรมานก็เลยเหมือนกับชกในเมืองกรุงไม่ได้ครับก็ต้องไปเดินสายภูธรต่อ ครับ
ตอนที่มาชกทารกเงินล้านนี่ใช้แสงมณีเครื่องครัวแกนฟิต ครับ แต่หลังไปมาได้ ชนะเลิศมวยมวยรอบเสร็จปุ๊บก็ต้องไปเดินสายภูทรก็กลับไปใช้
เสียในอะ ไวยพจน์เพชรพูนนะ อ่าฮะครับ
ก็ชิงแชมป์ยังแพ้เดชครับเดชสอเพลินจิต
รุ่นน้ำหนักพิกัดแปดสิบจุดห้า ปอนด์ครับตอนนั้น ก็ทิ้งผลงานไว้ที่
มวยตู้ของศึกอัศวินดำด้วยการเป็นแชมป์ทารกเงินล้านแล้วก็
ด้วยความที่ว่าพรบมวยทำให้ต้องกลับไปเดินสายยังภูทร
เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจอกับเดชที่ภูทร
ตอนนั้นแพ้เดชด้วยเดชก็ถือว่าเป็นอีก สุดยอดเลยครับเดชตอนนั้น
อ่าฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดมวยรุ่นเล็กเหมือนกัน ขนาดเสือคิมยังแพ้เดชเลย
ใช่ เสือคิมเนี่ยศิษย์สอทอแต๋วนี่ครับไอ้เดชนี่ไปกินเดิมพันถึงจันทบุรีเลยครับ นะครับ
ครับผมอ้าวหลังจากไปภูทรแน่นอนก็พอน้ำหนักเริ่มจะเต็มนะครับ
อายุเริ่มจะได้กลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เดินสายภูทรเข้าไปเข้าตาหัวปากช่อง เป็น
เป็นมือขวาของเสี่ยบู้ฮะ เสี่ยบู้ประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์โปรโมเตอร์มวยลุมพินี
ครับ ครับตอนนั้นเริ่มจะน้ำหนักจะเริ่มถึงร้อยปอนด์แล้ว ครับผม
เสียบู้ก็เรียกให้หัวเนี่ยหาคู่ชกเลย
เอามาชกลุมพินีประเดิมนัดแรกที่เวทีลุมพินีครับ ครับ อ่าฮะ
ชกเวทีมาตรฐานของแสงมณีเวทีมาตรฐานก็หมายความว่า
เวทีที่ขึ้นทะเบียนไว้อย่างถูกต้องก็คือราชดำเนินและก็ลุมพินี นะครับครับ
เขามาชกที่ลุมพินี ครั้งแรกในการเปิดซิงตัวเองที่นี่ อ่าฮะ ครับ ก็
ปอนด์ของเวทีลุมพินีครับ ครับผมหลังจากนั้นก็ เริ่มที่จะเติบโตนะครับ แล้วก็เข้าสู่โรงเรียน นาวานาคอุปถัมภ์นะครับแล้วจนได้รับ ฉายาว่าเป็นขวัญใจนักเรียน ครับครับ
ขวัญใจนักเรียนนี่สมัยก่อนนี่จะมีนักมวยนะครับปวิทย์สินธรรม
ครับ ก็เป็นขวัญใจนักเรียนที่โอ้โหโด่งดังมากเลยฮะ
เวลาชกครั้งครั้งใดที่เวทีราชดำเนินเนี่ย
จะมีนักเพื่อนนักเรียนที่โรงเรียนพาณิชย์พระนครเนี่ย
โอ้โหเดินเข้าแถวมามาดูมวยมาเชียร์ประวิตรเลย
ตั้งแต่วันนั้นปั๊บก็มาถึงเนี่ยที่จะเห็นเนี่ยแสงมณี
ที่ชกปุ๊บก็มีเพื่อนนักเรียนจะมาเชียร์เป็นร้อยอะเป็นร้อย ครับ

เป็นสีสันในในในเวที
แล้วพี่ชัยเขาบอกว่าเป็นขวัญใจพิตตี้จริงไหม?
เอาเรื่องแสงมณีต่อดีกว่านะครับผม
อะนั่นคือฉายาที่ได้มาหลังจากที่ทารกเงินล้านเสร็จนะครับ
ความพีค ความพีคตอนนั้นเนี่ยแสงมณีถือว่าเข้ากรุงเทพมาใหม่ใหม่
แล้วก็ทั้งฟอร์มทั้งออร่าทุกอย่างมันหึงมาก แต่ฟอร์มที่ประทับใจ
ครับผม ก็คือชกกับพระจันทร์ฉาย อืม
วันนั้นชกที่เวทีลุมพินีศึกเพชรสุภาพันธ์ครับ ครับ
วันที่เก้าพฤษภาครับ ปีสอง สองห้าห้าหกครับ
ครับ ครับมีการชิงแชมป์แต่เป็นการชิงแชมป์ของเวทีราชดำเนินครับ
ขออนุมัติพิเศษครับ รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทครับ ร้อยสิบห้า ปอนด์ อื
ครับตอนนั้นพระจันทร์ฉายครับเป็นเป็นแชมป์อยู่ ก็ไปป้องกันแชมป์กับแสงมณี
ที่เวทีลุมพินี โดยใช้กรรมการของเวทีราชดำเนินครับไปตัดสินที่เวทีลุมพินีเลยครับ
ครับ แต่วันนั้นก็มีสักขีพยานครับศรีเอกครับ อืม
ครับ คุณจิตเชี่ยวสกุลครับ ไปเป็นสักขีพยาน ครับ
ไม่กล้าไปซี้กับเขาหรอกครับ แต่แต่ตอนนี้เป็นนายสนามแล้ว
ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยในสนาม ครับ ครับ ก็ตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะ
นะครับชกที่ลุมพินีแต่ว่าเป็นการชิงแชมป์ของราช
ครับ ก็แต่ก็ชกไปแล้วก็สูสีแค่สามยก
แต่สี่ห้ากับแสงมณีก็เอาชนะไปแบบขาดลอยครับ
เวทีมวยราชดำเนินไปครองครับ ถือว่า พลิกล็อกแล้วก็หักปากกาเซียนไหม
คู่กับคุณจิตนะครับ ครับ อือฮึ ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยม
นะครับเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของแสงมณีเลย
ก็คือปีห้าห้าและก็ปีห้าหก นะครับสองปีนี้ถือว่า ครับ
เป็นปีทองของเขานะครับ แล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้ไอ้ ก็เหมือน
กับเป็นมวยจังหวะฝีมือสายตาดีนะครับ ทางสมาคมมวย อืม
สากลสมัครเล่นเขาก็เล็งเห็น ก็อยากจะเอาไปพัฒนาต่อ
ครับเป็นเป็นต่อยสากลสมัครเล่นครับให้ทีมชาติ ก็เลยได้
ไปอยู่ครับ ไปในแคมป์ของทีมชาติมวยสากลสมัครเล่นไปไปฝึก
กับฝึกสากล จนได้ไปต่อยจนเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ อืม
เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนั้นนี่คือเข้าไปสู่
แคมป์ทีมชาติครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถือว่าเป็น
ตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปไปเปล่าๆนะครับ เขาซื้อตัว ครับ
ไปหนึ่งล้านบาทเป็นเหมือนค่าเสียเวลาแล้วก็แถมมี
เงินเดือนให้ ต่างหากครับ ตอนนั้นคุณคุณสุชัยครับ พรชัย
อุดมศักดิ์ครับเป็นคนเป็นคนจ่ายเงินครับเงินก้อนนี้ให้
พ่อแม่เขาครับ ครับผม แน่นอนครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
กับการที่ได้ติดธงไตรรงค์ที่หน้าอกของแสงมณีแสงมณี
เนี่ยกลับกลายเป็นฝันร้ายครับ สี่ห้า เดือนในแคมป์ทีมชาติ
ไทย แต่โครงการคือจะไปถึงโอลิมปิกครับ แต่จริง ครับ
ไม่ถึงครับแค่ ไปไม่ถึงเอเซีย

เขาบอกว่าไม่น่าแพ้
แต่ก็ผลออกมาแพ้ครับ

จาก มวยสากลทีมชาติออกมาเลยครับ

เดือนนะครับ แต่ว่าการกลับมาเที่ยวนี้ครับต้องมาเจอวิบากกรรมอย่างมาก เพราะว่าผลงานนะครับผลงานเนี่ยดูเหมือนว่าจะแกว่งไปหลังจากกลับมาจากทีมชาติไทย เพราะว่าเรื่องของการเรื้อเวทีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวด้วย
ทำให้แพ้มากกว่าชนะ ด้วยนะครับ ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องไอ้นี่ลิขสิทธิ์ค่ายครับ

พันตำรวจพันตำรวจโทครับ

เสร็จปุ๊บ เจ้าของสีเสื้อสอเทียนโพ
ต้องครับเขาแหกจากค่ายสากลมา
สารวัตรสุทธิชัยเขาก็เหมือนกับไอ้เสียหน้าครับ
ว่านักมวยออกจากค่ายมาครับก็อยากจะไอ้นี่ใครจะใช้ใช้ใช้ชื่อของแสงมณีไป ครับ
ใช้ค่ายเนี่ยก็อยากจะขายต่อ แต่ก็พ่อไอ้คุณหนูกันก็บอกว่า ไอ้หมดสัญญาแล้วครับ อืม
ก็เลยไปใช้แสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิมครับ
พูดถึงผลงานผลงานในสีเสื้อใหม่
อุ้มกับต๋องเชียงใหม่นะครับ
หลังจากกลับมาจากทีมชาติไทยผลงานถือว่าไม่ดีเอาซะเลย

ก็เหมือนกับไปอยู่สากลนี่ใช้แต่หมัดเนี่ยครับ
ไม่มีแข้งไม่มีขาไม่มีลูกถีบใช่ไหม
ตอนนี้กลับมาปุ๊บมาก็เลยยังไม่ไม่ดีเท่าที่ควร อืม
อาวุธก็ยังไม่ไม่คือยังไม่ร่างกายก็ยังไม่พูดง่าย
ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ครับตอนนั้น ที่ออกจากค่าย ครับ

มามวยไทยมันห้ายกสี่ห้าหมดแรงประจำ
นอกจากผลงานไม่ดีแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดด้วยนะครับ

นักข่าวโปรยหัวอย่างนี้เลยว่าหวิดสิ้นชื่อ
ตอนนั้นมาชกกับไปนี่ครับธนนชัย
ก็คือแบบว่าสามสามยกแรกสี่ยกแรกกัน

แต่ก็ยกสุดท้ายนี่โอ้โหแบบว่าหมดแรงดื้อ

แต่ว่าหมดแรงแต่ว่าเหมือนกับ
แกหายใจไม่ทันแหละครับ จนแพ้คะแนน ธนนชัยครับทอแสงเทียนน้อยลงมา
คือตอนแรกเนี่ยก่อนจะชกมีอาการอยู่แล้ว เอ๊ะทำไมมีอาการวูบเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแต่ว่า หนึ่งถึงสี่ นะครับกัดฟันสู้แต่ยกห้าเป็นยกที่ ครับ
ยาออกฤทธิ์เยอะที่สุดเพราะว่า ร่างกายเสียเหงื่อมาก ร่างกาย เอ่อใช้แรงเยอะเครื่องเริ่มร้อนทำให้ยาตัวนั้นน่ะมีฤทธิ์มากขึ้นแล้วเริ่มจะแผ่ซ่านไปทั้งร่างกาย แสงมณีกัดฟันสู้แต่การกัดฟันสู้ครั้งนั้นกลับใช่ กลายเป็นว่าเป็นจุดอ่อน
แล้ววันนั้นเขาฝืนสังขารเสียเงินเยอะมากเลย
สุดท้ายพอชกเสร็จนอกจากแพ้แล้วยังต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้น ครับ ก็ไปไปอยู่โรงพยาบาลครับ
นั่นคือไฟล์ที่โดนยาวิดสิ้นชื่อในการเจอกับธนนชัยนะครับ
พูดถึงแสงมณีกับถนนชัยเนี่ยพี่ชัย

เก้า ไฟต์เนี่ยผลงานเนี่ยแสงมณีชนะ สอง
เสมอสอง แพ้ห้าครั้งโดย
สนุกทุกไฟต์เลยครับ สนุกทุกไฟต์ อ่า
ไฟล์สุดท้ายเห็นภาพแล้วแบบว่าตั้ง
คือดั้งหักหรือดั้งเบี้ยวไปเลยใช่ไหมพี่ ครับดั้งหักเลยครับต้องไปดามดั้งเลยครับ
เออก็ใส่ผ้าก๊อตตรงจมูกแล้วก็ฉากออกข้างเหมือนมัมมี่เลยนะ ครับ
แต่เขาบอกผมแบบนี้ผมได้มีโอกาสโทรคุยกับแสงมณีนะครับ
แสงมณีบอกว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เจ็บตัวที่สุด และอีกหนึ่งสิ่งของที่สุดคือ
เป็นไฟท์ที่เขาภาคภูมิใจที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ครับ
หลายๆท่าน มองว่าเขาเป็นมวยฝีมือข้างเชือก
แต่วันนั้นเขาบอกว่าเขาภูมิใจตรงที่ว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาเป็นมวยบู๊ก็ได้
แลกก็ได้ เออเป็นมวยบู๊ก็ได้เป็นมวยสู้ยืนกลางเวทีแบบ
ใกล้ๆกันเขาก็สามารถเป็นมวยแบบนั้นได้เขาบอกว่านั่น คือความภาคภูมิใจในความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น
ครับ ช่วงจังหวะนั้นนะครับที่มาใช้อุ้มกระต๋องเนี่ยครับ อือฮึ
เขาก็ได้มาอยู่ที่สิบสามเหรียญมาซ้อมฟิตซ้อมอยู่สิบสามเหรียญเท่านั้นนะครับ
อย่าบอกนะว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเก่งขึ้นเพราะว่าที่สิบสามเหรียญอย่าลืมนะ
ว่าตอนนั้นมีโคตรมวยสารคามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอยู่ด้วย อยู่ด้วยครับ
ครับ อือฮะก็เหมือนไปฝึกวิทยายุทธเลยครับ ครับจนโหได้วิชา
มาจากแสนชัยเยอะเหมือนกัน ครับ ก็เสร็จก็ผ่านยอดมวยมาหลายคนนะ ต อ่าฮะ
ไล่มาเลยตั้งแต่ ซุปซุปเปอร์เล็กครับซุปเปอร์เล็กไข่มุกขาวครับ
แล้วก็เมืองไทยเมืองไทยนี่ผัดกันแพ้ชนะ ไปต่อย ที่สมุยนี่ก็เวทีลื่น อืม
ฝนตกวันนั้นฝนตกเวทีลื่นครับแพ้เมืองไทย เสร็จปุ๊บมาแก้มือที่เวทีมวยราชดำเนินนี่
สับศอกเมืองไทยตีลังกาเลย จอมศอกเมืองไทยนี่ฉายาจอมศอกนะครับ อืม
อืม ไอศอกพีดิบ นะครับ สิ้นฤทธิ์เพราะศอกแสงมณี ครับ ครับ
แล้วก็กุยทางขึ้นมวยเงินแสนมาตลอดนะครับ ผ่านมวยครับ ไม่ว่าจะเพชรอู่ทอง
ครับ และไม่ว่าจะยอดเหล็กเพชรเสกสรร ซุปเปอร์เล็ก ยอดพนมรุ้งครับ
แต่หลังก็ช่วงหลังนี่มวยในเมืองกรุงนี่เริ่มเริ่มแบบว่า คนหาคนจัดครับ
ที่จะมาลงทุนจัดมวยเอกๆเนี่ยผมต้องต้นทุนสูงครับ
แต่เดินทางวัดนี่ต่อยทีไฟหนึ่งสามแสนนะครับ ครับ แบบอย่างเช่นไปต่อยที่สงขลาเนี่ย อืม
ไปชนะยอดเหล็กเพชรสงขา แล้วก็ไปต่อยที่ภูเก็ตนี่ก็ไปชนะ
รับฟรีเลยสิงห์ป่าตองเจ้าของพื้นที่เลย ครับ พูดถึงค่าตัวสามแสนเนี่ย
เป็นค่าตัวที่เยอะที่สุดในตอนนี้เลยนะเยอะที่สุดเลยนะครับ
ถ้าเทียบกับนักมวยทุกคนเฉพาะไฟล์ที่ต่อยในเมืองไทยนะ
ไม่นับโกอินเตอร์ต่างประเทศ ครับ ก็เมืองไทยนี่ถ้าต่อยเวที ราชดำเนินลุมพินีเนี่ย
ก็ราวๆว่าสองแสนห้าครับ ตอนนี้ต่างจังหวัดมันมีประธานจัด ครับ
มีนายทุนจัด ก็อย่างไปไปต่อยที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับ ก็ ชกกับตะวันฉายอย่างเงี้ย
สามแสนครับ แล้วก็ไปต่อยที่ที่สงขลาครับที่ชกกับไอ้ยอดเหล็กเพชรอย่างเงี้ย ครับ
ได้ครับสามแสนครับ นี่คือความสุดยอดของแสงมณีนะครับ
ทั้งเรื่องของผลงานบนเวทีนะครับทั้งเรื่องของค่าตัวเนี่ย
พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือมวยที่เป็นมวยนางกวักนะ ใช่ถูกต้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นมวยที่รูปร่างไม่ใหญ่ครับมวยเล็กแต่ในเวทในเวทเดียวกัน
ก็คือหาคู่ชกกันไม่ได้ครับ ก็ต้องแบบว่าเบ่งเวทขึ้นมาครับ
ต่อน้ำหนักให้คู่ชกครับแสงมณีนี่โอ้โหถือว่าเป็นนักชกหลายฉายานะ
ครับ แล้วก็หลายค่ายเลย ไล่กันมาเนี่ยโอ้โหหลายค่ายครับ อืม
ที่เราไล่เรียงกันมานะครับ ฉายาตั้งแต่เล็กเลยยอดไอแอดครับ ครับ
ทารกเงินล้าน ขวัญใจนักเรียน ขวัญใจนักศึกษาครับ และ อืม
ตอนนี้ขวัญใจแม่ยกครับ อืม ขวัญใจแม่ยกที่เราจะเห็นบ่อยๆนะ
ครับ ที่ถ่ายรูปกับซ้อโดนัทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแม่ย่านาง อืม
ของค่ายมวยแสงมณีเสถียรมวยไทยยิม แอร์โฮสเตส คนสวย เพราะชก ทีไร เขาชกทีไรเขามีกองเชียร์มาครับ
อืม อืม สาวสาวสวยๆ เห็นคุณเอกไปยืนน้ำลายไหลอยู่ข้างๆ
โอ้โหเป็นกิโล น้ำลายชั่งได้เป็นกิโลหกซะเยอะเลย
นะครับผม อะนั่นก็เรื่องราวของแสงมณีนะครับ
ทั้งเรื่องของฉายาแล้วก็ เรื่องของความสุดยอดที่เกิดขึ้นบนสังเวียน
ผืนผ้าใบแล้วก็ควรค่าครับควรค่าแก่การเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
แล้วก็เรื่องราวนี้ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักมวยท่านอื่นๆอีกหลายท่านที่วันนี้เรามามาส่งต่อ ความสุขก็คือ เล่าถึงความสุดยอดนะครับ
ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วก็ส่งต่อเรื่องราวที่เป็นวิทยาทาน ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับอีกหลายๆท่านเช่นกันนะครับ
คือความสุดยอดของแสงมณีเนี่ยโอ้โห เป็นเจ้าของรางวัลแล้วก็เข็มขัดมากมายเหลือเกินพี่ชัย ครับ
ฟลายเวทราชดำเนิน ร้อยสิบสอง แล้วก็ซุปเปอร์ฟลายเวทครับ ร้อยสิบห้า ของเวทีมวยราชดำเนิน
และแถมว่าได้รางวัลครับ นักชกยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา
วันนั้นปีนั้นเขามีสองคนครับคือตัดสินกันไม่ลง
ครับระหว่างแสงมณีกับยอดวิชาพอบุญสิทธิ์
คณะกรรมการก็บอกไหนๆก็ไอ้นี่แล้ว
คะแนนเท่ากันก็ นายกสมชาติก็บอกให้ไปทั้งคู่เลยครับ อ่า
ของ ครองแชมป์ร่วมกัน สุดยอดทั้งคู่
กินกันไม่ลง ปี นั้นก็เป็น ยอดมวยทั้งแสงมณีกินกัน ไม่ลงครับ

ส่วนแสงมณีก็ก่อนหน้านั้นก็คือได้ทั้งยอดเยี่ยมครับ
ของเวทีมวยลุมพินีและยอดเยี่ยมของเวทีมวยราชดำเนินใน ปีเดียวกัน ถือ
ถือว่าควบสอง นะครับควบสอง
ควบสองเป็นสถิติประวัติศาสตร์นะครับในปี สองพันห้า
แสงมณีเป็นยอดมวยทั้งฝั่งของ
วิกแอร์ราชดำเนินแล้วก็วิกทหารลุมพินี
นี่คือประวัติศาสตร์ที่คนเดียวเท่านั้น
ที่ทำได้ในตอนนี้แล้วก็
ยังไม่มีใครมาลบสถิติตรงนี้
นี่คือความสุดยอดครับและอีกหนึ่งความสุดยอด
ที่ผมเรียนไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ย
ตอนนั้นอายุเพียง ยี่สิบ ปี ก็สามารถเป็นเจ้าของ
ค่ายมวยได้แล้วนะครับมันย้อนแย้งกลับมาถามตัวเองครับว่า
ตอนยี่สิบปีเนี่ยคุณผมทำอะไรกันอยู่
แต่นี่คือความสุดยอดของแสงมณีนะครับที่
ชกมวยเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ต่อยอดความฝันไปด้วยนะครับ

เลี้ยงดูตัวเองได้แม้ในวันที่

แล้วมันจะทำให้ลบคำปรามาสของ

โอ้โหไปถึงนู่นเลยครับ

เขาแค่บอกมาว่าเลขเจ็ดหลัก เจ็ดหลัก ครับ
ก็ล้านสิครับ โอ้โหจะมีสักกี่คนครับ ในประเทศไทยที่ชกมวยแล้วได้ค่าตัว ครับ
ไฟล์หนึ่ง หนึ่งล้านบาท แล้วการชกที่วัน
แชมเปี้ยนชิพนะครับ สามยกนะครับ ยกละกี่แสนนะพี่
สามแสนกว่านะ อืม ชกมวยยกละสามแสนกว่าครับ
นี่คือความสุดยอดจริงๆนะครับที่เด็กคนนี้ต้องเรียกว่าเด็กคนนี้ครับ
แสดงให้เราเห็นครับ ทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็ผลงานบนสังเวียน
แล้วก็สิ่งที่ปรากฏ ทั้งเรื่องของค่าตัวทั้งเรื่องของผลงาน
มากมายจริงๆแล้วก็ อี พี หน้าครับ อี พี สองนี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ
แน่นอนว่าถ้าเราฉายแสงขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นสุดยอดพ่อค้ากำปั้นหนึ่งท่านที่ต้องเรียกว่า
โยงมาถึงนักมวยที่สุดยอดที่สุดในเมืองไทยแล้วก็ ชกทีนึงเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี
บนเส้นทางพ่อค้าสายกำปั้นก็ว่าได้
เคยชกไฟต์หนึ่งว่ากันว่ามากที่สุด
ไฟล์นะครับฟังไม่ผิดนะครับหนึ่งไฟล์

สาวๆญี่ปุ่นเคาะห้องหาเลยครับ
อืมนี่เป็นสิ่งที่ผมอิจฉามากๆนะ ครับ
เขาคือบัวขาวบัญชาเมฆครับ

จะไม่ได้อยู่กับกำนันแก้อยู่แล้ว

เอามวยเข้าสังกัดมาสองคน แล้วผมก็ให้แถมไปตัวหนึ่ง โอ้โหแสดงว่าชีวิตเนี่ย ครับ
มาจากโคตรติดลบเลยนะบัวขาวนะครับน่าสนใจมากโอ้คุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
จากนักมวยที่เป็นแค่ตัวแถมนะครับสู่การเป็นนักมวยที่ค่าตัวหลายล้าน
เรื่องราวของบัวขาวซุปเปอร์สตาร์ที่หลายคนรู้จักมีอีกหลายแง่มุมที่คุณไม่รู้
เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่าสู่กันฟังห้ามพลาดเลยนะครับนี่คือมวยไทยสตอรี่ทางไทยรัฐพอดแคสต์
ส่วนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
และพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อามรชัยเพิ่มพูนลาคุณฟังไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้าน ที่คุณไม่เคยรู้กับมวยไทย